ที่ภูเก็ตผู้ชายคนนี้ป่วยซึมเศร้ามาสักระยะแล้ว

ปรากฏว่าคงจะไม่ทันใจรถเก๋งคันนี้หรืออย่างไรก็ไม่รู้นะ

กล้องวงจรปิดนะครับที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต

ขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งพยายามถอยรถกระบะเข้าจอด
แต่ถูกคนขับรถเก๋งสีขาวคู่กรณีกดแตร่ใส่
แล้วก็มีการด่าหยาบคล้ายในธรรมนองประมาณว่าถอยรถช้าเนี่ยฮะ

พอถอยรถเสร็จแล้วเอาปืนออกมายิงใส่ไล่หลังรถเก๋งไปหนึ่งนัด
เหตุเกิดเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองภูเก็ตได้รับแจ้งจากผู้เสียหาย

เหตุเกิดที่ลานจอดรถชั้นหกโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
จึงนำกำลังชุดสืบสวนนะครับแล้วก็สายตรวจแล้วก็พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
พบนางประพิษจิ๋วกาวีอายุสี่สิบแปดปี
แล้วก็ชี้นะครับไปที่ผู้ชายนะครับที่ยิงใส่รถของเขา
ก็คือนายธนกรทองเอกอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วก็น้าสาวยืนอยู่ข้างรถกระบะด้วย
ตำรวจขอตรวจค้นในรถกระบะนะครับ
ก็เจอปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอกกระสุนบรรจุอยู่ในแมกกาซีนสิบสองนัด
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนอีกหนึ่งนัดรวมเป็นสิบสามนัดครับ
ทะเบียนจังหวัดภูเก็ตที่จอดอยู่ใกล้เคียงเสียหายด้วย
คาดว่าจะเป็นรูกระสุนปืนที่นายธนกรยิงแหละครับ
จากนั้นก็คุมตัวธนกรไปสอบปากคำเพิ่มเติม

ส่วนน้าสาวของนายธนกรเล่าบอกว่า
ธนกรขับรถมาหาหมอซึมเศร้าเป็นมาระยะหนึ่งแล้ว
หลังจากพ่อใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงตัวเองเสียชีวิตทำให้นายธนกรโศกเศร้าเสียใจจนซึมเศร้าครับ
ก่อนเกิดเหตุนายธนกรเอาปืนกระบอกดังกล่าว

คือบอกเดี๋ยวจะหาหมอเสร็จแล้วจะไปซ้อมยิงปืน
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพกปืนไปในที่สาธารณะ
และยิงปืนในที่สาธารณะครับ